ก็จะออกจะออก กำลังดูตัวเลขอยู่

มันแปลกสำหรับผมกับพวกเรานี่แหละ
แต่อาจจะไม่แปลกมากสำหรับคนอื่น
เอาเรื่องเลขรถดีเจเก่งเกียร์อา
หมายถึงคนสังเกตรถ

ทำไมจริงข่าวก็เป็นอาทิตย์แล้วนะจริง

คือเขาบอกว่าไอ้เลขคือเก่งเกียร์อา
ที่ถอยหลังชนรถรถไอ้

ยาริสเขาบอกว่าไปเอาทะเบียนรถมา

แต่โอเคมันก็น่าเอามาพูดเพราะอะไรรู้ไหม
เป็นข่าวที่คนพูดถึงกันยาวนานพอสมควร
เป็นข่าวที่ทุกคนไปโฟกัสหมด
สรุปแล้วเราเริ่มจากรถไฮลักซ์ก่อนเลยไหมฮะ
รถไฮลักษ์จริงเป็นเลขอะไรคุณกัญชัย

หมายเลขทะเบียนนะครับของไฮลักษ์วีโก้สีดำนะฮะ

ผมนะฮะก็เก้าหกอันนี้อ่านว่าอะไรชอกระเชอป่ะ
ลอลิงเก้าหกสี่ห้ากรุงเทพมหานคร

ในขณะที่รถยาลิสสีแดง
กไก่สบฤษี แปดสามเก้าเก้า ขอนแก่น อืม เออ แปดสามเก้าเก้า อ๋อเหรอ

คุณคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้อง พี่หนุ่มว่าไม่ใช่ใช่ไหม

พี่ไปที่ไหนของพี่ไป พิจิตรสักนิดนึง

เพราะว่าพบงูเห่าเผือกสีทองฮะ

โอ้อีแหวง

เลี้ยงหนุ่มเอาไว้ก็เหมือนเลี้ยงงูจงอาง
งูเห่าไงเนี่ยงูเห่าตัวจริง

ชาวนาอุ้มไม่ได้ฉกฉกฉก

คือคนเนี่ยหลังจากทราบว่าเจ้าของบ้านเนี่ยจับงูเห่ามาเลี้ยง ค่ะ
โดยงูเห่าตัวดังกล่าวมีความยาวประมาณหนึ่งเมตร
เป็นตัวผู้ลักษณะลักษณะพิเศษ
คุณเห็นอะไรเป็นตัวผู้คุณรู้ได้ยังไง

เขาบอกมาอย่าบอกว่าเขาไหนนะ

ตัวนี้อาจจะขายได้เป็นแสนนะเนี่ย
เพราะสีมันเป็นอย่างนี้คุณคิดดูมันเป็นสีเผือกสีทอง
แล้วเป็นทั้งตัวเป็นเผือกทองทั้งตัว
ที่สำคัญดวงตาของมันเนี่ยมีสีแดงฮะ

เจ้าของบ้านก็บอกว่าจับงูเห่าเผือกเนี่ย
ได้ในระหว่างที่ไปไถนาเพื่อปรับหน้าดิน
โดยเจอมันกำลังลอกคาบอยู่

ตั้งใจจะเลี้ยงไว้ให้เด็กในหมู่บ้านได้ศึกษา

ดูแป้งเต็มเลย อีบ้า

ศึกษาเรียนรู้ ซึ่งมันแปลก

ชาวบ้านเขาก็มาศึกษาเรียนรู้กัน
พากันเดินมาดูของดีของเด็ด

เลขเด็ดงวดนี้คงไปอยู่ที่บ้านเลขที่

บ้านเลขที่อันนี้ยังไงอยู่แล้วก็รวย

ถูกเก้าเก้าเก้า เก้าสิบเก้าทับเก้า

ไม่รู้หมู่ที่ห้าว่ะ

ปกติถ้าเป็นงูนี่เขาจะดูว่าขดเป็นเลขอะไรอะไรแบบนี้
แต่อันนี้ยังเนอะอันนี้ดู
แต่คุณเห็นเลขเป็นเลขอะไรกัญชัย

ขดไปขดมาอย่างนี้ใช่ไหม คุณดูยังไงเนี่ยคุณดูยังไง

ตามบ้านเลขที่เขาตามบ้านเลขที่

เอานะเอามาของน้องบ้างของน้องไปอายุทยาค่ะ

เขาก็ขุดลอกแหล่งน้ำบริเวณบ่อน้ำเก่าแก่
หน้าโบสถ์วัดเจ้าแปะทรงไตรค่ะ
ปรากฏว่าขุดไปปั๊บนั่นเขาก็พบกับ
ต้นตะเคียนที่ขุดเจอ
อยู่ในดินลึกห้าเมตรนะคะ
มีรูปร่างคล้ายกับหญิงสาวเนี่ย
นอนผมยาวสลวยอยู่อย่างเด่นชัดเลย ฮะ

สีแดงไหมคุณผู้ชมนั่นน่ะนี่คุณดูสิคุณพระดำเนี่ยคุณดูสิเนี่ยเห็นไหม

ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่านี่ก็เป็นร่างของเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ

เขาบอกว่าวัดขนาดนี้สูงประมาณสองเมตร
ก็เดี๋ยวเขาจะมีการจัดพิธีนะคะแบบว่าบวงสวงทำพิธีอันเชิญขึ้นมาไว้ที่วัด

อ้าวก็ท่านร้อนไง
ก็เป็นเพื่อนแต่เราจะไปบอกเขาร้อนอีบ้า

ดิน อันนี้ก็ดินถม

ตะเคียนสมัยก่อนกับว่าจะเยอะไงใช่ไหม
พอวันหนึ่งคือเหมือนกับพอน้ำมา

เขาก็ปล่อยน้ำลงไปก็จมอยู่ในน้ำก็ลอยตามน้ำแล้วก็ฝังอยู่ในโคลนในอะไรอย่างเงี้ย อ๋อแล้วทำไมจะต้องมาร้องเรียกให้คนช่วย ก็ฉันอยากจะรู้ก็ส่วนใหญ่ดูสิมีเดือนไหนบ้างไม่เห็นจะมีฉันก็เห็นต้นตะเคียนมา อ้าว
ร้องเรียกทำไมมันเยอะจังเลยว่าไม่เกิดกันวะ อาจจะอยากจะ
ขึ้นมา ขึ้นมากันทำไมอะ

อันนี้ให้เลขอะไรหนูยังตีไม่ออกเลย
เขาเขียนว่ายังไงยาวกี่เมตร

ห้าเมตรสองห้า นั่นไง ไม่ไม่เกี่ยวหรอก

อันนั้นเจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนของน้อง

นีใบหวีเหี่ยว ใช่ไหม น้ำไหล หิ้วหวีไปหิ้วหวีมาค่ะ นั่นแหละจบแล้วตรงนั้น

เหรอเป็นที่ฮือฮาแล้วก็มีการแชร์กันมากในโลกออนไลน์
สำหรับเรื่องราวของเจ้าแม่ตานีที่ให้โชคให้ลาบนะฮะ
ชาวบ้านที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ตรงไหนคุณรู้ไหม
ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดว่ะ
อยู่แค่ตรงลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดนี่เองนะ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีคนถูกหวยไปจำนวนมาก
มากเลยจากจุดตรงนี้จากที่นั่นเหรอ คะ

คุณหนุ่ม ฉันกำลังฉันกำลัง ไหน เจ้านายบอกผอมสวยมาก

พี่มดดำสวยมาก บางทีเราทำ
คุณเป็นมะหรือเปล่า
มะกินหรือเปล่า มะ

ยังยัง เขาออกกำลังกายเยอะเขาเลยผอม จะเซกู๊ด อ๋อเออ นี่ เห็นไหม

งูก็ยังไปอยู่ที่ต่างจังหวัด
แต่นี่อยู่ที่ราชพร้าวแปดสิบเจ็ด

ชาวบ้านก็มีการเอาชุดไทยมากราบไหว้

ล่าสุดครับรอปภ.

ทำไมต้องไปหาซื้อชุดลำอะมาแก้บนถวาย เพราะว่าอะไรอะเพราะรอปภถูกเหรอ?

รอปภเนี่ยต้องมารำเพราะว่า

จะแต่งชุดไทยแล้วก็ลำให้เขา
รอปภจะแต่งชุดไทยเหรอ?

เอ๊ะรอปภเป็นเกย์หรือเปล่า พี่เดี๋ยวนะแต่ทั้งหมด เพราะว่าอะไรรู้ไหม
รอปภถูกไปกว่าห้าแสนบาท

หลังเนี้ยแล้วมีผู้หญิงว่าถามว่า
อยากได้อะไรเอาไปเลย

ที่ประตูบ้าน แล้วก็บอกว่า บอกว่า

งวดนี้เขาจะให้อะไรล่ะ อีบ้าก็ต้องบอกสิ ก็ไม่รู้

เออเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ของน้องก็ห้าสองสองห้าเอห้าสองสองห้า
รั้วกำแพงเต็มไปด้วยค่าแป้งต้องบอกด้วยไหม

แต่คือจะบอกตรงที่ เขาไม่ต้องทาสีเลย
สิ พี่หนูขำตรงที่เป็นกล้วยอยู่ในบ้านของคนอื่นอะ
แต่ว่ารั้วบ้านข้างนอกนี่เต็มไปด้วยชุดไทยและแขวนอะไรเต็มเลย
แต่ปีนี้งวดนี้งวดสามสิบธันวาเนี่ยรอปภถูกไปแล้วแก้บนไปแล้ว
แต่งวดนี้เขาก็สังเกตว่าจะเอาอะไรตีอีก

เลขอะไรเลขอะไร ทุกคนก็เลยพิวิเคราะห์พินิจพิจารณาเอง
เลขอะไรเลขอะไร ห้าห้าเก้าห้า โอ้โห ห้าเก้ามีแล้ว มีแล้ว
มีไปแล้วด้วย ห้า ห้า เก้าห้า ห้าเก้ามี ซ้ำอยู่ เออ ห้าเก้ามี ซ้ำไปแล้วอุ๊ยอันนี้เลขน้อยนะ

อะไรนะ ไม่รู้เรื่องตอนนี้เจ้าของบ้านเขาเครียด เจ้าของบ้านเขาถูกไหม
เนื่องจากว่าเต็มไปด้วยแป้งฮะ แล้วฝนตกทีเนี่ยบ้านเขาก็จะ ใช่
ส่วนตัวก็มีการเอามาวิเคราะห์กันในโลกอินเทอร์เน็ตนะฮะ
เขาบอกว่าโดยส่วนตัวของผู้เขียนนะฮะเอาไปแชร์กันใหญ่เลย
เนื่องจากชาวบ้านถูกจากจุดตรงนี้มาห้าถึงหกงวดติดติด

เลขเด็ดที่น่าสนใจเลขที่บ้านข้างหน้าเนี่ย นะฮะสี่ห้าสี่ มี อืมอืม อืม
สี่ ห้า สี่ ถนนและแยกหน่อยไหม

แปดสิบเจ็ด อ้าวมี แปดสิบเจ็ด อีกแล้วอะแล้ว

ยี่โอ้ยแยกยี่สิบแปด ทะเบียนรถ

จากการตรวจสอบพบว่าเป็นพระบุญชูนะฮะอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นพระลูกวัดที่วัดโนนะเวียง

อยู่ที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา

จากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ทรัพย์สินยังอยู่ครบ

เจ้าหน้าที่ก็เลยไปนำศพไปพิสูจน์หาหลักฐานการเสียชีวิตนะครับ

เขาบอกว่าช่วงบ่ายก่อนท่านจะมรณภาพเนี่ย
บุญชูได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับญาติตามปกติ

ให้ซื้อหวยเด็ดเลขที่
หนึ่งสี่ห้า อุ้ย

แต่หลังจากนั้นพอบอกเสร็จปุ๊บท่านก็

คนก็เลยแห่ซื้อเลขนี้กันหนึ่งสี่ห้า

ก็เลยไปถล่มหาซื้อหนึ่งสี่ห้ากันอยู่ตอนนี้

เออให้จะได้แบบว่ามีโชคมีลาบนะเลขนี้นะ

เอ็ด ปี นะฮะอ่าห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด
เอ็ด ปีนะครับ ใช่ เออ

สี่ห้าสองห้าอะไรประมาณนี้

เป็นราวเป็นเรื่องเป็นราว

ช่วงหน้านะครับมาใส่ไข่บันเทิง

อีกแล้วนะยังไม่จบ

เขาบอกว่าโดนแซวหนักมากเพราะเล่นบทท้องหรือเปล่า คนก็ไปแซวเขาอย่าง
กลับมาครับเดี๋ยวกลับมา